คราวนี้พาไปที่ร้านเกะหน่อย

ถามว่าไปแล้วมันมีอะไรอะ อะ นักร้องเด็กเสิร์ฟเด็ก นั่ง ดิ้ง เด็กเอ็นอะไร ก็แล้วแต่ เออ สมมตินะสมมติ พี่เบิร์ตไปคือพี่เบิร์ตเป็นที เออมีมีนักร้องกันดิ เออมี คนร้องเพลงอะเด็ก นั่ง ดิ้ง อัน นี้ดอมเล่าให้ฟังอ๋อเห็นจากข่าวอ่าอ่าอ่า ไอ้ไม่ ไม่ไม่เห็นจากข่าว
น้องคนนี้ สิบเจ็ด เอง อายุ สิบเจ็ด ห้าร้อยเองคุณเบิร์ตสนใจไหม อ่า โอ้ ห้าร้อยห้าร้อยนี่นั่งตลอดนะไม่ใช่พอนั่งปั๊บสามสิบนาทีลุกไปนั่นลุกไปนี่

พอพี่เบิร์ตบอกแบบนี้ปุ๊บพี่เบิร์ตวางตังค์
วางตังปั๊บเจ้าหน้าที่มาจับเลยไม่ได้จับพี่เบิร์ตนะ
มาจับเจ้าของร้านเพราะอะไร
เด็กคนนั้นอายุสิบเจ็ดอายุต่ำกว่าสิบแปดคุณผู้ชมแล้วนี่
ก็พี่บอกแล้วว่าอายุน้อยไป

คืออันนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบนะ

มีพันตำรวจโทกฤษดาพลายละหารสารวัตรกองกำกับการสาม
กองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
แล้วนี่เอาทีมเอาชุดเข้าไปตรวจสอบ
ร้านนี้อยู่ริมถนนในพื้นที่หมู่เก้า
ที่ตำบลหนองชัยศรีของบุรีรำ

แล้วก็ไปจับกลุ่มเจ๊เจ้าของร้านได้
นางสุภารัฐอายุสี่สิบแปดปี

การนั่งดริ้งของพนักงาน
ว่าเด็กคนนี้ได้กี่ดิ้ง

สาวเสิร์ฟอายุต่ำกว่า สิบแปด สี่คน โหยกำลังนั่งชงเหล้ากำลังนั่ง เนี่ย
entertain ลูกค้าอยู่เลยอะก็ต้องเอาตัวเด็กเหล่านั้น
ไปสอบเพิ่ม เพราะอะไรตำรวจกองกำกับการสามปคมเนี่ยนะคะครับ
เขาได้รับร้องเรียนจากชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าร้านนี้เข้ามาตรวจสอบหน่อย
มันไม่ใช่ร้านเกะริมถนนธรรมดาหรอกเนี่ยให้เด็กเด็กเนี่ยอายุต่ำกว่าสิบแปด
เสิร์ฟอาหารจริงแล้วเด็กพวกนี้เขาพ่วงขายบริการทางเพศด้วย
ไม่รู้จะล่อลวงเยาวชนหาผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า
ชุดสืบเขาก็เลยส่งอ้าวเบิร์ตเบิร์ตเป็นสายลับนะ
แฝงตัวไปทำทีเป็นลูกค้าหน่อยไปเที่ยว นี่ไง เออ เออ
ก็เลยไปเลยจนไปเจอเจ๊เจ้าของร้านเจ๊ก็มาเสนอ
เสนอเนี่ยเสนอกับพี่เบิร์ตเนี่ยมาเป็น
อะไรนะให้ซื้อบริการเด็กอายุสิบเจ็ดปีอ้าวจ่ายห้าร้อยปั๊บ
หักเข้าร้านสามร้อยตัวเด็กได้สองร้อยคุณผู้ชม
ทีนี้พอสายลับเบิร์ตจ่ายตังค์ปั๊บชุดสืบสวนก็เข้าจับกลุ่มค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องดำเนินคดีกับเจ๊เจ้าของร้านแหละ
โดนคดีค้ามนุษย์เป็นธุระ จัดหาเพื่ออนาจารอืม

แล้วก็บังคับชักจูงเยาวชนไปในทางที่ไม่ชอบ
พรากผู้เยาว์ต่ำกว่า สิบแปด ปี ยังไม่หมดนะ
เปิดสถานบริการไม่ได้รับอนุญาตโอ้โหนับนิ้วกันไม่ถูกเลยหลายข้อหาเหลือเกิน
เสิร์ฟทั้งสี่คนล่ะรวมถึงน้องสิบเจ็ดที่โดนล่อซื้อด้วยนะ
รวมแล้วเนี่ยตำรวจเขาก็ประสานส่งตัวให้ทางพมได้ดูแลตามขั้นตอนต่อไป
นี่รู้ไหมดอมไปคุยกับแม่ของน้องเด็กเสิร์ฟด้วยนะ
แม่บอกว่าไงรู้ป่ะโอ๊ยฉันไม่รู้เลยลูกฉันน่ะมันมาบอกฉันว่า
เนี่ยแม่เดี๋ยวหนูไปทำงานล้างจานที่ร้านอาหารนะไปเสิร์ฟอาหาร
แม่ไม่รู้ว่าลูกเนี่ยมานั่งดริ้ง
แม่ไม่รู้ว่าลูกโดนบังคับให้ไปขายบริการรู้แค่ว่ามาล้างจานมาเสิร์ฟอาหารเฉย
ทีนี้ไอ้ตรงร้านนี้คือมันเป็นร้านเกะแบบอยู่ริมถนนใช่ป่ะ
เจ้าของที่ดินที่เขาให้เช่าร้านเขาอ้างว่าไงรู้ไหม
เขาเก็บค่าเช่าเดือนละพันไม่รู้หรอกว่าร้านเนี้ย

อันนี้นักเที่ยวเตือนเลยนะไม่ใช่ว่าคุณดีใจนะ
พวกเวลาคนเชียร์มาเชียร์แบบเนี่ยนะเนี่ยโอ้โหเด็กสิบจงสิบเจ็ดเองเนี่ย
ถ้าเขาเข้ามาจับตอนที่คุณไปเที่ยวเนี่ยคุณดิ้นไม่ออกนะ

หลุดเลยนะคุณโดนข้อหานักเลยนะแล้วเมื่อกี้ที่พี่เล่าไปเรื่อง
เรื่องว่าเออเด็กนั่งนะครับมาแล้วรีบลุกรีบอะไรอย่างนี้พี่ขอชี้แจงก่อนคืออันนี้เพื่อนเล่าให้ฟังว่าเออพฤติกรรมบางทีแบบเขาอยากหาตังค์ไงเขาอยาก นั่งหลายโต๊ะ ครับ เอออ๋อ เออ อา
บางทีบอกโอ้พี่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหนูดูแลพี่ดอมตลอดเลยนั่งแป๊บเดียวไปคุย

นั่งกับเรา ไม่ เออ คือมันร้อนตัวไง จริง ๆ ถ้าเกิดพี่ไม่ชี้แจงไม่มีใครว่าอะไร พี่ร้อนตัวแค่นั้น ที่หลังไปเที่ยวเกะกับดอม เกะแบบดอม อ่า
คือเป็นห้อง แล้วก็เปิดแคตตาล็อกเพลง แล้วเราก็เลือกเพลงเข้าไปก็แค่นั้น ไม่มีไม่มี เออนั่งกับเพื่อนด้วยกัน อ่า อ่า มีประตูลับไหม ไม่มีไม่มี เออเอออย่างนี้ดีเดี๋ยวพี่ไปด้วย